ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีกันก่อนเลยสวัสดีค่ะ

วันอาทิตย์แบบนี้แล้วเนี่ยสดใสแบบนี้แล้ว
วันนี้ขอพูดถึงเรื่องที่แบบหลายคนลุ้นมากว่าจะให้เป็นฉัน
ราศีไหนที่มีเกณฑ์จะหมดหนี้
เพราะว่าน้องใบตองเขาอย่างนี้ไงหมอไก่เขาเป็นผู้หญิงมีค่า

มีไหมคะมีราศีไหนยังไงบ้างคะ
มาดูกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ราศีแรกนะคะที่มีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินนะคะการเงินลาบรื่นมากขึ้นนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าในเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
จะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามา
ปกติแล้วรายได้จากงานหลักก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงอยู่แล้ว

ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะวางแผนในเรื่องของการทำอาชีพเสริม
หรือว่าการลงทุนอะไรอื่นที่จะทำให้ชาวราศีเมษเองมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับเงิน
เขาเรียกว่ามีรายได้จากหลายช่องทางในอนาคตค่ะ

เพราะว่าแบบว่าจะทำให้แบบมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้น
คือพอมีเงินเข้ามาก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้

แต่ช่วงนี้ก็มีโอกาสแล้วกันที่จะได้งงได้เงิน

โดยรวมถือว่าการเงินดีขึ้นจากที่ผ่านมาแบบมากเลยนะคะ
การเงินแบบจะมีความราบลื่นมากขึ้น
แล้วไม่ได้แบบลาบลื่นแบบปุ๊บปั๊บเดี๋ยวด่า

ก็คือตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยยาวไปถึงเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อย

ปีโอ้โหปีหกห้าอีกสองปีเลยนะ
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษคนไหนนะคะ
ตอนนี้อาจจะแบบมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงิน

มีโอกาสมากที่ในช่วงแบบช่วงช่วง ระยะนี้ช่วง พีเรียดเนี่ย แบบจะได้ปลดหนี้ อ่านะคะ อ่าเนื่องจากพระราหูนะคะจรเข้ามาในเรือนการเงิน นะคะแต่พระราหูเนี่ยมาเนี่ยให้ทั้งดีให้ทั้งเสีย นะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าราหูล้วงทรัพย์อ่านะ คะราหูล้วงทรัพย์ก็หมายถึงว่าพระรา สองปีนี้ค่ะ โอ อ้อ โอ้ ค่ะ อืมเออใช่ ใช่ใช่อ่า อืม ค่ะยั งไง เอ่ย
มาในเรือนการเงินนะคะแต่ว่าเนื่องจากพระราหูเนี่ยมาจากเรือนดีก็คือมาจากลาภะลาภะเข้ากระดุมพระเนี่ยก็จะหมายความว่ามีเงินมี

สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าการเงินมาแรงมากๆเลยนะคะ

จังหวะนี้ก็หมายถึงว่าจังหวะแรกก็คือตอนนี้ไปถึงเดือนพฤศจิกายน

ต่อไปก็คือเป็นช่วงจากพฤศจิกายนยาวไปถึงปลายปีหน้า
โห ยาวเหมือนกันนะ

จะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าดีทั้งคู่ ค่ะ

ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามา
หรือว่าหาเงินหาทองได้ง่าย
คนค้าขายเนี่ยอาจจะแบบอยู่ดีมีลูกค้าเข้ามา
แบบเหมือนกับว่าเราไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องเหนื่อยมาก
ก็เหมือนก็ได้เงินมาง่ายนะคะ

ชาวราศีธนูก็ยังจะสามารถหาเงินได้มาก

เหมือนกับว่าต้องลงมือลงแรง
ต้องแสวงหานะคะต้องแสวงหาต้องบู๊ล้างผลาญถึงจะได้เงินมา

สมมุติออกไปหางงหางานเพิ่มเติมอะไรแบบนี้
อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะปลดหนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะถ้าสมมุติว่าชาวราศีธนูคนไหนนะคะ

ถ้ามีปัญหาในเรื่องของพวกหนี้สินก็จะเบาบางลงไป

ส่วนอีกหนึ่งราศีสุดท้ายก็คือ

สำหรับชาวราศรีมีนนะคะช่วงที่ผ่านมาสะกดคำว่ารวยไม่เป็น

ดูเหมือนยากแต่ว่าจริงดูเหมือนง่ายนะแต่จริงยาก

สำหรับชาวราศรีมีนนะคะเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตไม่ได้เฉียดเลย

อ่าใช่ค่ะเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้ามาในภพกระดุมพระของของชาวราศีมีน

ฟังแล้วน่ากลัวดาวมริตยูเลยนะ
ใช่ค่ะดาวมริตยูเนี่ยในทางโหรศาสตร์เนี่ยเขาจะแทนด้วยเลขศูนย์

ก็ศูนย์โบไม่บ่มีแต้ม
ใช่ค่ะก็เหมือนกับกระเป๋าเงินของเรามีรูเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม

แต่ว่าตอนนี้ดวงชะตาดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเหมือนกับมีตัวช่วยเข้ามา

ใช่ค่ะเนื่องจากดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีน
โคจรมาทับดวงชะตาพูดง่ายก็คือเหมือนกับเงินทับตัว

เงินทับตัวนี่ก็หมายความว่าแบบจะมีโอกาสทางการเงิน

เรียกว่ามีโอกาสได้โชคได้ลาบการเงินมีความราบลื่นมากขึ้น
สิ่งที่คิดว่ามันไม่น่าจะได้มันยากมากก็กลับจะได้

แต่ก็อย่าลืมที่จะต้องพยายามกันด้วยเนาะ

ไม่ใช่ว่านั่งเฉยแล้วมันจะมานะ
ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดสามราศีนี้ทั้งหมดเลยก็คือต้องยังคงต้องขยันทำงาน

แล้วก็มีสติในการใช้เงินและเก็บเงินเหมือนกันหมด
แม้ว่าราศีอื่นที่ไม่ได้มีเกณฑ์จะหมดหนี้ในช่วงนี้
แต่มีเคล็ดลับในการบอกราศีอื่นไหมคะหมอไก่สำหรับคนที่อยากจะปลดหนี้ได้

ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของพวกการเงินให้การเงินดีนะคะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือทำบุญเรื่องของน้ำอย่างที่เราบอกไปน้ำเนี่ยน้ำในทางโหราศาสตร์ก็คือโชคลาภ
จะไปแบบถ่ายชีวิตสัตว์น้ำก็ได้นะคะจะไปถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับอาหารนี่ก็สำคัญ
เพราะว่าการทำบุญเกี่ยวกับอาหารเนี่ยก็หมายความว่าให้เรามีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือ
เอาล่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับใครหลายคนที่อยากจะทำบุญนะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่มากเลยขอบคุณค่ะ